วีซ่าแต่งงานอะที่แบบ เออเออ non O วีซ่าอะไรแบบนี้ใช่ปะ วีซ่า
เสร็จแล้วก็คือยังไงยังไงถ่ายรูปที่ห้องนอน How, how do you feel, Jason? I don't know why.
ทุกปี นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องขำๆนะ
ทุกคนวันนี้นะคะก็คือว่าเพิ่งรู้ว่าการเอ่อทำวีซ่าสมรสนะคะ
เราต้องส่งรูปถ่ายให้กับเจ้าหน้าที่

คือคู่สมรสที่แต่งงานกับต่างชาติ
เวลาต่อวีซ่า เออเขาเรียกว่าวีซ่าติดตามภรรยา
วีซ่าแต่งงานอะที่แบบ เออเออ non O วีซ่าอะไรแบบนี้ใช่ปะ วีซ่า
เธอเราจะต้องถ่ายรูปยืนยันความเป็นสามีภรรยากันทุกปี

แล้วก็ถ่ายรูปที่ห้องรับแขก
เสร็จแล้วก็คือยังไงยังไงถ่ายรูปที่ห้องนอน

ทุกปีนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องขำๆนะ

เธอเราต้องถ่ายรูปแบบเนี้ยเหมือนเดิมทุกๆปี
เอกสารต้องส่งใหม่เหมือนเดิมทุกปี
เฮ้ย ประเทศไทย ยังไง แต่ก็ต้องทำ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ ตอนนี้เมื่อกี้ถ่ายรูปห้องรับแขกแล้ว

เขาบอกว่าต้องถ่ายรูปยังไงบ้างนะเป้

ถ่ายที่ห้องนอนห้องรับแขกห้องกินข้าว

ฉันใส่อะไรไป ปีที่แล้ว เธอ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนปีแล้วพี่ไม่ใส่เลย

ระบบระบบของราชการไทยค่ะ